พาไปดูประเพณีการฟ้อนรำแบบโบราณนะคะ
ของชาวล้านนาบอกเลยว่าพิธีนี้สนุกแต่มีความขลังค่ะ
และนี่คือประเพณีฟ้อนผีเจ้านายนะคะเป็นประเพณีของชาวล้านนาหรือว่าคนในภาคเหนือนั่นเอง
เขาจะทำคล้ายกับการฟ้อนผีมดผีเมงซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงก่อนเข้าพรรษาราวๆเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม

ทำเพื่ออะไรก็สังเวยผีเทพที่ทำหน้าที่รักษาบ้านเมือง
ในการสังเวยผีเนี่ยนะคะคนทรงเขาจะนำเครื่องเส้นต่างไปสังเวย
แล้วจะนำพานเครื่องคารวะไปเชิญเจ้าพ่อที่หอผีให้มาประทับร่างทรง
จากนั้นจะแต่งตัวตามที่เจ้าพ่อชื่นชอบเลยแล้วค่อยออกไปฟ้อนรำที่หน้าหอผี
แต่งตอนทำพิธีอย่างที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมแต่งไปทำพิธีไปร่ายรำฟ้อนไป
ปัจจุบันนะคะประเพณีฟ้อนผีเจ้านายจะมีผีเจ้านายจำนวนมากเลยมาร่วมฟ้อน
ซึ่งบางคนเนี่ยเดินทางมาจากอำเภอไกลต่างอำเภอก็มีบางคนเนี่ยไม่รู้จักกับเจ้าของบ้านก็มี
แต่มันเป็นประเพณีที่ทำให้เราได้รู้จักกันสมัครสมานสามัคคีกันแต่รู้ว่าเนี่ยถ้าบ้านนี้มีการทำพิธีฟ้อนผี
เขาจะรีบมาร่วมงานด้วยเลยนะอย่างที่บอกว่ามันจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนล้านหนาไงคะ
ต่อเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบรุษ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหมู่บ้านที่ทำแบบนี้สืบทอดกันอยู่นะคะเอามาให้ดูกันเป็นเกล็ดความรู้เล็กน้อยจ้า